มันจิตใจสงบกันหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ
ไปดูความสวยงามของจิตกรรมฝาผนังที่วัดท่าสุธาวาสที่จังหวัดอ่างทอง
เห็นแล้วเป็นยังไงล่ะฮะนี่คือความสวยงามของจิตกรรมฝาผนังนะครับ
ที่วัดท่าสุธาวาสตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ
เห็นแล้วนี่ก็ ประกอบไปด้วยภาพไตรภูมินะครับภาพเรื่องมหาชนกภาพลายรวงข้าวสวยงามจริงๆคุณ
แล้วก็มีสัญลักษณ์ของจังหวัดอ่างทองด้วย
เรื่องราวในภาพเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเมืองอ่างทอง
เรื่องราวต่างที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ
เขาก็หวังเอาไว้ว่าให้ประชาชนคนรุ่นใหม่นะครับที่เข้าวัดเข้าวาได้เห็นภาพจิตกรรมแบบนี้
แล้วก็จะได้รู้ถึงที่มาที่ไปของจังหวัดอ่างทองว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น
มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ
กันหน่อยที่นี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนต้น
ซึ่งก็อยู่ในเส้นทางของการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็ได้โปรดเก้าให้บุรณวัดท่าสุธาวาสเนี่ยแล้วก็โปรดเก้าให้ช่างจากกรมศิลปากร
ช่างจากในวังแล้วก็อาจารย์รวมถึงนักเรียนนะครับจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
เอาล่ะใครที่แวะเวียนไปนะครับที่จังหวัดอ่างทองก็ไปชมกันได้
แล้วก็ไปไหว้พระสักการะแล้วก็ทำบงทำบุญกันที่จังหวัดอ่างทอง

ให้เราได้ไปสักการะบูชา
ค่ะแต่วัดนี้อย่างที่บอกว่าจิตรกรรมฝาผนังสวยจริงเห็นไหมคะ
สีสันทั้งลวดลายทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติต่างเนี่ย
ถือว่าเราได้เรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิตด้วยเรื่องของศิลปะความงามกันด้วย